อะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับโอ้โห
ถ้าพูดถึงชื่อซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้
หลายคนก็รู้จักแล้วร้องอ๋อกันเป็นอย่างดี คือว่า

บอกเลยนะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่
ฮอลลีวูดแล้ว มาอยู่ที่เมืองไทยสงสัยตกงาน อยู่กลางสี่แยกครับ มาขายพวงมา อยู่ที่ไหนอะ อ้าว มาทำอะไรอะคะ
อะไรฮะ พวงมาลัยดอกไม้กำมาแล้วจ้า เนี่ยไม่เชื่อไปดูกันครับ
เป็นไงแมงมุมขยุ่มหัวใจไหมล่ะ
ขยุ่มหัวใจจริงค่ะแล้วก็ขยุ่มอะไรมาด้วยก็ไม่รู้เนี่ย
ยุ่งพวงมาลัยมาสิ ใช่ครับอยู่บริเวณสี่แยกที่ดินตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เอามาขายเหรอคะ
โอ้โห ผู้ที่ใช้รถยนต์นะครับสัญจรไปมาแถวนั้นแตกตื่นเมื่อเจอกับพ่อหนุ่มสไปเดอร์แมนคนนี้นะฮะ
บอกเลยว่าเขานั้นใช้เวลาว่างครับ เขาไม่ได้ตกงาน เขาไม่ได้ตกงาน ฮะ เป็นงานอดิเรกใช่ไหมอ้าวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย บินมาที่เมืองไทย เพื่อที่จะมาขายพวงมาลัย ที่นี่ มารับ จ็อบเลย
เขาไม่ใช่คนไทยเหรอคะ พอดีช่วงนี้มาเวลเขาพักเฟสซี
พักเฟสอยู่เพราะว่าเพิ่งจบ Endgame ยังไม่ได้ถ่ายต่อยังไม่มีสไปเดอร์แมนพักใหม่แต่ยังได้
ยังตกลงกันไม่ลงตัว ว่าจะไปกับแมนจะยังไง
มาขายพวงมาลัย เป็นงานอดิเรก

งานอดิเรก

ไม่ฝรั่งแล้วออกไปทางอินเตอร์เดีย

คุณพี่คนนี้ชื่อทองสุก
ไม่ใช่ชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์

คุณทองสุกผาหนองลิงนะครับ

พวงมาลัยตามสี่แยกมานานสิบปีแล้ว

ก็ขายไปปกติแต่งชุดธรรมดานี่แหละ
แต่แหมดูเหมือนว่ายอดขายมันลดลง

เพราะว่าถ้าขายไม่ได้พวงมาลัยมันก็เหี่ยวแห้ง

เพราะฉะนั้นก็เลยหาไอเดียด้วยการ
ไปเอาชุดสไปเดอร์แมนมาใส่มา
แล้วก็ขายพวงมาลัยกลางสี่แยกแบบนี้มาซะเลย

โอ้โหสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ
แล้วก็เพิ่มยอดขายเป็นอย่างดีเลยทีเดียว

พี่ที่เขาขายด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย

กับตรงกัปตันอเมริกา

ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องใส่ชุดฮัก

ผู้หญิงเนี่ยนะเป็นฮักได้

คุณไม่รู้อีกแล้ว ฮักอะไรฮักอะไร
นี่ไง นี่ไง

เอ เออก็เท่านี้

เผื่อเป็นอาชีพเสริม
แบบว่าเสกหิมะได้อย่างนี้
ไปเสกหิมะกลางสี่แยกไฟแดง

ผมเล่าแบบนี้แล้วกันอินเสิร์ตไปแล้วเหรอยังเล่าไม่จบเลย

ทองสุกนะครับเขาขายอยู่ที่บริเวณสี่แยกที่ดินเลี่ยงเมืองอ่างทองนะครับ
แล้วเขาจะมาขายเนี่ยช่วงตีสี่ครึ่งนะ

ยาวไปจนถึงประมาณเที่ยงนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครสัญจรผ่านไปแถวนั้นก็ไปอุดหนุนพี่แกได้นะครับ
มาดูแบบนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ

แกเนี่ยทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อยอดขายอย่างเดียวนะ

ทำแบบนี้อยากเห็นรอยยิ้มของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปมาแถวนั้นด้วย
จริงนะคือคนที่เห็นแบบนี้ค่ะก็จะมีรอยยิ้ม

มันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งความสุขแหละที่เรามอบให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
เพราะว่าคนขับรถรถติดหรือขับมาไกล
ุดหงิดอารมณ์เสียช่วงนี้ผูกโบกันเลยอ่ะคุณ
ทีก็แบบแหมเกิดจะเป็นทะเลาะวิวาสหรือขับรถแบบไม่ ระวังกันไป
ถ้าเจอแบบนี้อ๋ออย่างน้อยก็ทำให้เราลืมความทุกข์ลืมความเครียดไปได้นะจ๊ะ